เราก็เลยต้องเรียกว่าแว้นรุ่นใหญ่ เพราะ ว่าอืม คู่ใจมอไซค์คู่ใจ ถูก ต้องแต่ที่สำคัญเนี่ยมอเตอร์ไซค์ของเขานะคะเป็นการประดับตกแต่งด้วยหม้อกะละมังสแต นเลสอะไรก็ไม่รู้เยอะ มาก อ้าวเดี๋ยวไปดู กันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ แล้วเขาบอกว่า เขามีมอเตอร์ไซค์ที่ มีเพียงแค่คันเดียวใน โลก มันถึง มีแค่คันเดียวในโลก ที่ไหน ครับ
ประชาชนแถวนั้นก็ให้ความสนอกสนใจมากแต่ถ้ามองผ่านดิฉันจะโบกบอกว่าเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นึง
ถ้าเป็นผมสั่งขนมจีบสาระเป๋า ข้างหลัง เหมือนมาก อันนี้เดี๋ยวข้างหน้าหม้อซึ้งด้วย

รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่
นายสินกรชัยเหลืองสิธัญญะอายุห้าสิบเอ็ดปีชาวจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ว่าหลายคนเขาเรียกว่าแว้นรุ่นใหญ่ใจบุญ
นำถังกระมังหม้อสแตนเลสต่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ติดเครื่องเสียง
มีเครื่องเสียงด้วยมีเสียงด้วยไม่ธรรมดา
เปิดฟังขณะขี่รถไปบนท้องถนนค่ะก็สร้างสีสันนะคะ
แล้วก็แปลกตาต่อผู้ที่พบเห็นระหว่างขี่รถไปซื้อของ
ภายในตลาดสดเทศบาลสองและยังได้ร่วมทำบุญช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุทธกภัยภาคใต้ด้วยนะคะ

เขาติดหม้อสเตนเล็ตขนาดใหญ่ไว้แทนตระก้า

ไม่มีขนมจีบสาระเป๋าอยู่ในนั้น
นะแต่หลายคนอาจจะมีสงสัยแล้วก็โบกมือเรียก
พี่ขนมจีบขายเท่าไหร่
ไม่มีด้านหลังเมื่อสักครู่นี่ด้านหลังเห็นไหม
ด้านหลังเป็นถังสแตนเลสใบใหญ่ค่ะเอาไว้เป็นที่เก็บของ

แล้วนำหม้อสแตนเลสกับกระมังมาตกแต่งเป็นลำโพง

นายสินกรชัยเขาเล่าว่ามีอาชีพขับรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
แล้วก็มีความชอบในการตกแต่งรถจักรยานยนต์

แล้วก็ชอบขี่ไปซื้อของภายในตลาดนี่แหละค่ะ
พาหลานนะคะที่ยังเด็กอยู่
ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างในช่วงเย็นหลัง
เลิกงานด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพี่กัน
เดี๋ยวนะพาหลานไปเที่ยวใช่ไหม ใช่

นั่งอยู่ตรงหม้อด้านหลังตรงซึ้งเลย

พี่เขาบอกว่าติดเครื่องเสียงที่รถจักรยานยนต์คันนี้
เพราะเอาใจหลานโดยเฉพาะเลย
เนื่องจากหลานชอบฟังเพลงมาก

แล้วก็ให้ความสว่างเพื่อป้องกันอันตราย
ระหว่างขับขี่นั่นเอง

อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ

ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

จะนึกภาพหลานนั่งในซึ้ง

เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ

ที่นั่นครับสถานีตำรวจภูทรท่าช้าง

เขาเปิดโรงพักให้เป็นฟิตเนส

ได้ออกกำลังกายรวมไปถึงประชาชนแถวนั้น

เอ้าหนึ่งสองสาม
แหมพี่ๆตำรวจแต่ละนายเนี่ย
เอาจริงเอาจังในการออกกำลังกายกันมากเลยนะครับ

รับรองว่าวิ่งไล่จับคนร้ายได้สบาย

ใครจะไปคิดแล้วว่าอยู่บนโรงพักนะครับ
เป็นห้องฟิตเน็ตของสถานีตำรวจภูทรท่าช้าง

และพวกอุปกรณ์ต่างๆเรียกได้ว่าครบครันทีเดียวครับ
แนวคิดในการสร้างห้องฟิตเนสให้กับข้าราชการตำรวจ
และพี่น้องประชาชนก็มาจากนายตำรวจท่านนี้แหละครับ
พันตำรวจเอกนรงชนะภัยกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรท่าช้าง
เพราะท่านเป็นคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายอย่างมากนั่นเอง
พันตำรวจเอกนรงบอกนะครับว่ามีเครื่องออกกำลังกายส่วนตัวจำนวนมาก
จึงคิดจะนำไปแบ่งปันเพื่อให้ตำรวจในโรงพัก

โดยไม่ต้องเสียเงินเข้าฟิตเน็ตราคาแพง
และก็ยังเปิดบริการให้แก่ประชาชนอีกด้วย
อุปกรณ์บางส่วนมีภาคเอกชน

นอกจากนี้ยังจัดทำลานกีฬา
แล้วก็สนามฟุตซอลให้บริการอีกด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นการให้บริการฟรีด้วยครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ
ที่ได้รับการบริจาคมานะครับ
ตรงนี้เราก็เห็นว่าสถานที่ของ
สถานีตำรวจภูธรท่าช้างนะครับยังมีห้องที่ว่างอยู่นะครับ
เราก็มาปรับปรุงห้องนะครับก็ปูพื้นพื้นยางนะครับ
ติดกระจกนะครับเพื่อให้มันเกิดเป็นมิติ
ในการที่จะออกกำลังกายนะครับนะครับก็ส่วนหนึ่งก็
ให้ข้าราชการตำรวจนะครับของสถานีตำรวจภูธรท่าช้างนะครับ
ได้ใช้เวลายามว่างนะครับมาออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพด้วยกันนะครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นแล้วว่าในในละแวกของอำเภอท่าช้างนะครับ
ซึ่งก็เป็นอำเภอที่ค่อนข้างจะเงียบเงียบสงบนะครับ
เป็นชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
ก็ยังไม่มีสถานที่ประมาณอย่างนี้นะครับ
ตำรวจภูธรท่าช้างที่ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา
ก็สำหรับให้ประชาชนในแรกใกล้เคียงนะครับ
เข้ามาใช้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับผม
แบบนี้ก็ต้องยกนิ้วโป้งสองนิ้วให้ท่านผู้กำกับเลยนะครับ

คราวนี้มาลองฟังความเห็นของผู้ใช้บริการกันบ้าง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าชอบเข้าไปออกกำลังกายที่นี่

พร้อมเชิญชวนผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ให้มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ
ก็ดีใจค่ะที่มีที่สภ.ท่าช้างมีห้องฟิตเนส
ที่สำคัญคือไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็ต้องขอบคุณสพอท่าช้างนะคะ
ที่ทำโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา

ที่สำคัญก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ละแวกใกล้เคียงนะคะ อำเภอใกล้เคียงค่ะ
มาใช้ได้นะคะที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ส่วนพี่ๆตำรวจในโรงพักก็ชื่นชอบ
ห้องฟิตเนสแห่งนี้เป็นอย่างมากเลยครับ
เพราะว่าทำให้พี่น้องตำรวจได้ใช้เวลาว่าง
ออกกำลังกายสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงอีกด้วย
ห้องฟิตเนสแห่งนี้ก็ทำให้ข้าราชการตำรวจ

สะดวกสบายครับไม่ต้องไปใช้บริการ
ในนอกสถานที่อื่นที่ไกลกว่านี้ครับ
แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
และทำให้เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมากครับ
ห้องฟิตเน็ตของสถานีตำรวจภูทรท่าช้าง
รวมทั้งสนามฟุตซอลจะเปิดให้บริการ
สำหรับประชาชนหลังเวลาราชการ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป

จะเปิดบริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สองทุ่มเลยทีเดียว
ก็อย่าลืมแวะไปใช้บริการกันนะครับ
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับ
ไอเดียนี้สุดยอดจริงเลยนะครับ

อยากให้ทุกสอนอทั่วประเทศไทย

ฟรีแล้วก็ให้ประชาชนเข้าไปเล่นได้ด้วย

ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกาย

ตำรวจก็ต้องการออกกำลังกายเหมือนกัน

เดี๋ยวคุณเดี๋ยวดิฉันส่งคุณไปฟิตเน็ตที่นี่ด้วยดีกว่า

ไปกันที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ไปดูหมอเพลงโคราชรุ่นจิ๋ว
เรียนอยู่เพียงแค่ปหนึ่งเท่านั้น
ร้องเพลงโคราชได้แล้ว

ไปติดตามความสามารถของน้องคนนี้กันค่ะ

คนร้องได้ยากเช่นเดียวกัน
น้องเก่งมากความสามารถล้นเหลือจริงนะคะ

นี่คือกำลังฝึกร้องเพลงโคราช
ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์
ของชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลแล้ว

ก่อนเข้าอนุบาลแต่ร้องเพลงโคราช

โดยมีนางประนอมศรีแน่นพยาวอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคุณแม่นะคะเป็นผู้ฝึกสอน
และด้วยสายเลือดลูกหมอเพลงโคราช
ลูกไม้ก็เลยหล่นใต้ต้นนี่แหละ
วกกับพรสวรรค์ค่ะทำให้น้องโมเดลนะคะเรียนรู้ศิลปะเพลงโคราชได้ดีแล้วก็รวดเร็ว
จนสามารถขึ้นเวทีร้องเพลงได้อย่างคล่องแคล่วเลยไม่เขินอาย
และมีน้ำเสียงภัยร้อจับใจมาก
อย่างที่เราได้ฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
โมเดลเขาใช้เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์รวมถึงเวลาหลังเลิกเรียนค่ะ
มาช่วยแม่แล้วก็ลุงป้าน้าอาในคณะหมอเพลงแม่เชนหัวรถไฟ
ทำการแสดงเพลงโคราชแก้บนที่ลานย่าโม
แม้จะยังไม่ได้ค่าแรงนะคะยังเด็กอยู่
แต่ก็ได้รับการชื่นชมจากคนว่าจ้างให้รางวัลเล็กน้อยมาบ้าง
เพิ่งมาร้อง เพิ่งมาร้องเนี่ยยากไหมร้องเพลง ยากโมยากไหม ยากไหมลูก เนี่ย ใครใครเป็นคนสอนลูก แม่
แม่เหรอ แล้วรู้สึกไงได้ร้องเพลงถวายย่าโมรู้สึกไงบ้างลูก ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยมันแบบสบายสบาย ฮะ สบายสบายนะเออ ชอบไหม ชอบค่ะภูมิใจ

แต่ที่น่าภาคภูมิใจของพ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงชาวพี่น้องโคราช
ก็คือน้องโมเดลนะคะมีความชื่นชอบศิลปะเอกลักษณ์ของโคราช
ที่เด็กแล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่ยุคนี้เนี่ย
ไม่ค่อยให้ความสำคัญแล้วหรือว่าไม่เคยเห็นแล้วด้วยนะคะ
ที่จะเป็นผู้สืบสารสารต่อศิลปะเอกลักษณ์หนึ่งเดียวนี้
ให้คงอยู่สืบไปด้วยจ้า
มีคนส่งมาหาดิฉันว่า
ลูกสาวคุณใบตองชัด

เวลาจะร้องเพลงโคราชต้องทำมืออย่างนี้ด้วยใช่ไหม

ดิฉันเคยฝึกนะดิฉันบอกตรง

อย่าให้ร้องเพลงเลยให้ลำอย่างเดียวดีแล้ว

โอ้ยเนี่ยเพี้ยนตั้งแต่กระแอมแล้วคุณ

เอ้ามาช่วงนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่ง

พาไปที่สองจังหวัดนะครับที่สุรินทร์
ที่นั่นเขาเอาว่าวไปแก้บน

ส่วนที่จังหวัดบุรีรำครับเขามีแข่งขันเรื่องว่าวกัน
ไปติดตามสีสันเรื่องนี้ได้จากตลอดหาเรื่องครับ
บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มและไม่ธรรมดา
ก็เป็นพี่เงาะป่าคนนี้แหละค่ะ ชุบยางมาต่อย
แม่นึกว่าหลุดออกมาจากวรรณคดีไทย
แถมโชว์ลีลาการแกว่งแอกได้ถูกอกถูกใจคณะกรรมการซะเหลือเกิน
เฮ้ย เฮ้ย ใครว่า
ส่วนผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไม่น้อยหน้าลงทุนแต่งกายด้วยชุดพื้นบ้านพร้อมออกแรงแกว่งแอกด้วยลีลาที่กินกันไม่ลง

จะแฝงไว้ด้วยเรื่องราวการบวงสวงหรือเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธัญญาหาร
เชื่อกันว่าหากปีใดว่าวขึ้นสูงติดลมบนตลอดทั้งคืน
พยากรว่าปีหน้าฟ้าฝนจะดีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์นั่นเอง
แต่สำหรับชาวบ้านเชื้อสายไทยกัมพูชาจะเชื่อกันว่า
การนำว่าวขึ้นไปติดลมบนและเสียงของแอกที่ดังโหยหวน จะเป็นการสร้างกรรมค่ะ
เมื่อเลิกเล่นว่าวจะนิยมตัดว่าวทิ้งถือว่าเป็นการตัดเวรตัดกรรมออกไป
และจะสะดอกเคราะห์ด้วยการผูกข้าวปลาอาหารให้ล่องลอยไปกับตัวว่าว
จากบุรีรำไปต่อกันเลยที่จังหวัดสุรินทร์
ชมบรรยากาศการแก้บนด้วยการถวายว่าวที่กระท่อมและสังขารของหลวงปู่สวง
เพราะว่าวและไก่ชนเป็นสิ่งที่หลวงปู่โปรดปรานเป็นพิเศษเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่
เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าหากใครได้มาบนบานสารกล่าวขอพรเมื่อสมหวังจะต้องกลับมาแก้บน
โดยการทำพิธีโยงเชือกกับว่าวแล้วดึงขึ้นไปบนต้นตะบกใหญ่เพื่อถวายว่าวให้หลวงปู่สวงตามความเชื่อ
จึงไม่แปลกใจเลยเมื่อเงยหน้าขึ้นไปบนต้นตะบกจะพบเห็นว่าวที่ประชาชนนำมาถวายแก้บนจำนวนมาก
นอกจากนี้ข้างๆกระท่อมยังมีสระน้ำที่หลวงปู่สวงเคยส่งน้ำและปล่อยปลา
รวมถึงกองไฟกองฟืนหน้ากระท่อมที่หลวงปู่เคยจุดอาศัย
นับตั้งแต่หลวงปู่ละสังขารไปแสงสว่างจากกองไฟไม่เคยดับเป็นเวลากว่า สิบหก ปีแล้ว
เพราะมีเหล่าลูกศิษย์คอยจุดไฟไว้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้ที่กระท่อมแห่งนี้
รวมทั้งบูชาไฟและตักน้ำจากสระเป็นน้ำมนต์กลับบ้าน
เพื่อความสุริมงคลตามความเชื่ออีกด้วยล่ะค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะในการนำว่าวไปแก้บน
แต่ว่าถามคุณชนะก่อนเคยเล่นว่าวไหมตอนเด็ก
ตอนอยู่ที่บ้านที่จังหวัดพิศนุโลก
ที่พิษโลกที่อื่นที่ไหนก็เล่น
ดิฉันเคยเล่นว่าวตอนเด็กเหมือนกันแต่ว่าอยู่กรุงเทพ
คือมันไม่ค่อยมีสถานที่สำหรับการเล่นว่าวนอกจากที่ท้องสนามหลวง

วิ่งตามดิฉันมาเนี่ยเหมือนจูงหมาเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่
เมื่อสักครู่เห็นว่ามีคุณผู้ชมไลน์มาถามว่า

ช่วงหน้ารออยู่แล้วครับ